นี้เนี่ยค่ะเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ เรื่องของกำลังใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันเยอะมาก
อย่างท่านเจ้าอาวาสวัดสนามชัยที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ท่านก็บอกว่าอยากสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันโอ้โหมันสูงมาก
มีอัคระอุณาโลมนโมพุทธยะเขียนข้อความว่ารอดปลอดภัย
ท่านเขียนไว้ที่พนังกั้นน้ำนะคะ แล้วเห็นไหมคะคือน้ำมันท่วมเข้าวัดด้วยแล้วน้ำก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนเยอะมากท่านรักษาการเจ้า
ก็เลยบอกว่าเขียนไว้แบบนี้ สร้างขวัญกำลังใจเพราะว่าเรื่องของกำลังใจมันสำคัญจริงๆรอดปลอดภัยแบบนี้ค่ะนี่นะคะคือทางพระลูกวัดเนี่ยก็บอกว่าทางท่านเจ้าอาวาสวัดสนามชัยหลวงพ่อสมหวังเนี่ยค่ะท่านเขียนเอาไว้คือท่าน นี่
เขียนระดับน้ำเอาไว้ด้วยนะคะที่พนังกั้นน้ำคุณผู้ชมจะเห็นที่ขีดเป็นเส้น
ขีดระดับน้ำเอาไว้ชาวบ้านจะได้มาตรวจสอบในแต่ละวัน
จะได้เตรียมตัวทันว่าระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นขนาดไหนเห็นไหมคะ
มีขีดขีดแล้วก็บอกระดับน้ำเอาไว้เลยคือถ้าน้ำทะลักเข้าท่วมเนี่ย
ก็จะได้เตรียมตัวกันอย่างทันท่วงที
อย่างที่บอกว่าความช่วยเหลือการเตรียมพร้อมมันสำคัญ
แต่เรื่องของกำลังใจก็สำคัญไม่แพ้กันก็เลยเขียนยันเอาไว้ให้แบบนี้ด้วยค่ะ
ระดับนี้นะเหมือนกับว่าให้ชาวบ้านนั้น หลวงพ่อสมหวังรักษาการเจ้าวัดสนามชัย
ท่านก็ได้มาทำสัญลักษณ์ในเรื่องของการเขียน หลักเซนติเมตร
แล้วก็ว่าระดับน้ำเนี่ยจะขึ้นประมาณเท่าไหร่แต่ละวันแต่ละวัน
เพื่อที่จะได้แล้วท่านก็จะใส่สัญลักษณ์นะยันกันภัยรอดปลอดภัยในประจำตัว
ที่ว่าท่านนั้นได้เป็นผู้ที่ได้มีวิชาด้านนี้ในเรื่องของการ
ให้กำลังใจญาติโยมให้กำลังใจเป็นเชิงให้กำลังใจเป็นเชิง
มอง เรียกว่าน้ำเนี่ยคงจะไม่เกินระดับนี้
เหมือนกับว่าให้ชาวบ้านนั้นรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจในการที่มาดูน้ำแล้วก็
คงไม่ไม่เกินระดับที่เราคาดการไว้นะคงจะสุดแค่นี้ คือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะคือที่วัดสนามชัยเนี่ย
เป็นจุดที่ทางเทศบาลเอาทรายมากองเอาไว้เพื่อให้ชาวบ้านร่วมใจกัน
กรอกทรายป้องกันน้ำระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
ไหลผ่านวัดเนี่ยนะคะก็ยังต่ำกว่าพนังกั้นน้ำดูนะคะยังต่ำอยู่แบบนี้
แต่ปัญหาคือมันเริ่มไหลซึมผ่านกระสอบทรายอะค่ะ ที่ท่าน้ำเนี่ยค่ะแล้วเข้าไปด้านในวัด
คือชาวบ้านเขาก็จะเห็นระดับน้ำเนี่ยเห็นไหมกระสอบทรายวางไว้แบบนี้
แต่น้ำมันซึมเข้ามาระดับน้ำมันยังไม่สูงท่วมนะคะแต่มันซึม
ชาวบ้านก็จะได้มีกำลังใจด้วยเนอะแล้วก็มาดูที่ท่านเจ้าอาวาส
ขีดระดับน้ำเอาไว้ด้วยจะได้เตรียมพร้อมกันเอาไว้
นี่รอดปลอดภัยจากยันไปด้วย นะฮะทุกผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยา ค่ะ
ตอนนี้ก็น้ำท่วมหนักนะฮะ มี งานชาปนกิจศพอยู่งานนึงเนี่ย
คือก็ต้องทำกันแบบสภาพน้ำท่วมอย่างนี้นี่แหละ
กโลงเดินลุยน้ำกันนะคะ
คือมันถึงเวลาแล้วน้ำมันมาพอดีอะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ ถือกระถางทูบนะครับ
ส่วนผู้ชายอีกแปดคนช่วยกันแบกโรงศพ
ลุยน้ำเข้ามาที่วัดแม่นางปลื้มตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา
คือยิ่งเดินลึกเข้ามาในวัดน้ำยิ่งสูงนะฮะ
เห็นไหมจากแถวแข้งแข้งเข่านี้มาจะถึงเอวแล้ว
นี่ฮะญาติบอกว่าผู้เสียชีวิตศพนี้คือเป็นผู้ชายนะครับ
เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวทางญาติก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดแม่นางปลื้มที่อายุทยานะครับ
ทีแรกคิดว่าจะนำศพขึ้นบนสาราได้
แต่พอมาถึงวัดเนี่ยปรากฏว่าน้ำท่วมฮะ
นี่ครับก็เลยต้องเดินลุยน้ำแบกโรงศพกันเข้ามาที่สารา

ก็มาทำพิธีทางศาสนาที่นี่ตอนแรกจะนำโลงศพวางไว้บนเรือ
แต่ว่าโรงศพที่เอามาใส่เนี่ยด้านในเนี่ยมันคือมันใหญ่กว่าเรือ
ก็ใส่เรือไม่ได้ตัดสินใจแบกโลงแล้วก็เดินลุยน้ำ๑๕๐กว่าเมตรมาที่สารา

มันมีครับแต่ว่ามันเรือแล้วดูแล้วมันลำบากเวลาตอนใส่ลากมาครับ
อ๋อมันโค้ง ครับ ก็เลยต้องใช้คน มันโค้ง ใช้คนว่าครับใช้คนแล้วก็หลาย
คนหน่อยแล้วก็ช่วยยกมามันพร้อมใจกันเดิน ค่อยเดิน ครับ ขอขอบคุณที่หน่วยกู้ภัยที่มาช่วยเหลือน้องหนูและครอบครัวหนูหนูณวันนี้ที่ลำบาก ลำบากมากค่ะแล้วก็หลวงพ่อไม่ได้ปลื้มใจดี ครับ อ๋อหลวงพ่อก็ทางวัดก็เขาก็ช่วยเรา หลวงพ่อช่วยทุกเรื่องเลยค่ะหลวงพ่อพ่อวัดปลื้มใจดีใจดีมากๆเลย คือทางวัดเขาก็มีสะพานไม้ทางเดิน

ส่วนวันชาปนกิจเดี๋ยวว่ากันอีกที

ใช่ค่ะเด็กก็ความไร้เดียงสาเนาะ

ผู้ใหญ่ก็กลุ้มอะนะฮะ
ทางจังหวัดพระนครศรีธุยาก็ฝากเตือนประชาชนด้วยนะครับ
ตอนนี้เขื่อนพระรามหกระบายน้ำเจ็ดร้อยกว่าลูกบาทเมตร
มายังอำเภอท่าเรือนครหลวงแล้วก็อำเภอพระนครศรียุธยาด้วยนะครับ
ระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ริมฝั่งเนี่ยตอนนี้ก็ระวังตัวเพิ่มขึ้นด้วยกันแล้วกัน